ที่
สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ หลายคนสงสัยเอ๊ะเห็นท้องฟ้ามืด
ครึ้มบางที่เนี่ยมีฝนตกด้วยนะคะตกลงนี่ฤดูอะไรกันแน่ตอนนี้คือฤดูหนาว
นะคะคุณผู้ชมแต่ฝนที่ตกลงมาในประเทศไทยในระยะนี้เกิดจากการสลายตัวของพายุ
ที่เหวี่ยงเอาความชื้นเข้ามาในประเทศไทยค่ะ
เมื่อความชื้นนะคะปะทะกับลมหนาวที่แผ่ลงมาจากประเทศจีน
ทำให้เกิดมีฝนตกนะคะในหลายพื้นที่ของประเทศ
แต่หลังจากนี้ค่ะหลังจากวันที่แปดเดือนนี้เป็นต้นไปค่ะ
ประเทศไทยของเราจะเริ่มสัมผัสถึงลมหนาวแล้วค่ะ
แผลลงมาจากประเทศจีนทำให้ภาคเหนือนะคะภาคอีสาน
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นนะคะในช่วงค่ำถึงเช้าค่ะ
หลายคนสงสัยอีกว่าอ้าวแล้วพายุอัศนีที่ก่อนหน้านี้
กำลังก่อตัวอยู่จะพัดถึงประเทศไทยหรือไม่ค่ะ
ทิศทางของพายุลูกนี้ค่ะพายุอัศนีนะคะ
มีทิศทางเดียวกับพายุโคนี้ค่ะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ
คุณผู้ชมคะไปที่ประเทศเลบานอนนะคะ
นอกชายฝั่งเกิดนาคเล่นน้ำขนาดใหญ่ค่ะ
ทำให้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะซึ่งนาคเล่นน้ำแบบนี้นะคะ
เกิดจากการที่มีลมเย็นพัดผ่านน้ำที่มีความอุ่นค่ะคุณผู้ชม
ทำให้อากาศยกตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
หลังจากนั้นอากาศที่อยู่รอบเนี่ยก็พัดค่ะ
ทำให้เกิดเป็นงวงสูงขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ